ดูในโลกออนไลน์ ซึ่งตอนนี้ คนในโลกออนไลน์กำลังไปให้กำลังใจผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็เลยอะงั้นมาอยู่ด้วยกันนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยฝึกงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็อยากจะมีรายได้เสริมด้วยการขายลูกชิ้นแล้วอยู่ด้วยกันกับฝ่ายชายก็ต้องไปไปมามาบ้านที่ฉะเชิงเทรานะคะเธอก็เลยให้ฝ่ายชายเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วเธอก็ลงทุนทำร้านลูกชิ้นให้ขายแต่ฝ่ายชายขายได้ สามสี่ วันก็เลิกนะคะเธอบอกว่าเหนื่อยมากเพราะว่าตัวเองเนี่ยท้องแล้วก็ต้องเฝ้าไข้ผู้ป่วยดึกดึกดื่นๆแต่ผู้ชายเนี่ยเล่นเกม
ก็มีเหตุให้ทะเลาะกันแล้วก็พบว่าผู้ชายเนี่ยชอบสูบกัญชานะคะสุดท้ายก็เลยตัดสินใจแยกทาง
แต่หลังจากเลิกกันไปแล้วเนี่ยนะคะเรื่องลูกฝ่ายชายไม่เคยมาถามถ่ายเลย
สัปดาห์ที่แล้วเธอขายของอยู่ดีๆก็มีรถมาชนหน้าร้านข้าวของพังเสียหายวิ่งไล่รถคันนั้นเธอก็ต้องเป็นคนวิ่งไล่
และที่ช้ำใจก็คือเมื่อสองสามวันที่แล้วไปเปิดเฟซบุ๊กก็ไปพบว่าผู้ชายไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่แล้วก็เที่ยวกันอย่างมีความสุข
เธอบอกว่าไม่ได้อยากเรียกร้องความสนใจหรือการดูแล แต่ที่ลงคลิปก็อยากให้กำลังใจแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนว่าเราจะต้องผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้เพื่อลูกของเราค่ะ
ตอนแรกเราก็เลิกกันด้วยดีอะก็ตัดสินใจว่าโอเคเลิกกันไปก็คือเป็นพ่อเป็นแม่เออแต่พอหลังจากที่เลิกกันไปเลยอะเราก็รู้สึกมาน้อยใจอีกว่าเขาไม่เคยแบบมาถามเรื่องลูกเรื่องอะไรเลย
วันนั้นที่ขายของอยู่เรา ดันเปิดมาเจอเจอคลิปที่เขาไปเที่ยวกับผู้หญิงคนใหม่ของเขา แล้วก็กำลังกินเที่ยวเต้นทั้งที่แบบโหเรากำลังนั่งขายของอย่างเหนื่อยความรู้สึกมันแบบ มันอธิบายไม่ถูกและอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงที่เราเห็นในคลิปนั้นก็คือเป็นผู้หญิงที่เราเคยสงสัยมาตลอดเคยถามเขาแล้วเขาปฏิเสธมาตลอดว่า
คุยไม่ได้ติดต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่คนในโลกออนไลน์ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะทีเดียวค่ะ ครับอืม